ก็วิโรจน์ตอบทุกเวที

ถามผู้สมัครสสของเราทั่วประเทศ

ก็ตอบตรงกัน เพราะเรามี

ที่ชัดเจนว่าเรา

กับพรรคทหารจำแลงซึ่งก็คือ
รวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ

และเรายืนยันตรงนี้ว่า
ชัดเจน จริงใจ ตรงไปตรงมา

กาก้าวไกลให้สบายใจครับ

ถ้าคุณอยากทำงานกับเพื่อไทย

ก็ง่ายมากครับมีลุงไม่มีเรา

คืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้จุดยืนอย่างนี้
เราจะพยายามเต็มที่ที่สุด

แต่ถ้ามีพลังประชารัฐมีรวมไทยสร้างชาติ
อยู่ในสมการของการร่วมรัฐบาล
เราพร้อมเป็นฝ่ายค้านครับ ใช่ครับ นี่คือมติพรรค ของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา
ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆเพิ่มได้อีกหรือไม่ ปัญหาต่างๆที่คาราคาซั

เคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกสิบหก สดจากจังหวัด
รศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์